มีเรื่องร้องเรียนออกมาแล้วก็แชร์ในโลกออนไลน์
บอกว่าสนามบินประเทศไทยทำไมขายน้ำแพง
นอกจากน้ำแล้วทำไมขายอาหารแพง
เวลาเราเข้าไปแล้วเราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหมันจำเป็นจะต้องกินแล้วล่ะ
มันจำเป็นต้องกินเนี่ยเวลากินทีเจอกี่บาทเนี่ย

ใช่ค่ะโดยเฉพาะเขาบอกระบุมาเนี่ยน้ำน้ำเนี่ยค่ะ
น้ำที่แช่อยู่ในตู้เย็นในภาพเนี่ยขวดละสี่สิบบาท
ซึ่งล่าสุดนะคะทางทอทก็คือการท่าอากาศยาน
แห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงแล้วว่าข้อมูลนี้คลาดเคลื่อนนะ
เพราะว่าน้ำเปล่าในสนามบินน่าจะราคาไม่เกินขวดละสิบบาท

แต่เรื่องนี้ต้นสายปลายเหตุมันมาจากเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กหนึ่ง
เฟซบุ๊กเป็นเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าอากิฮิโรโกกิโทมิคาวะ
โดยนายโกกิอากิที่นำเสนอข้อมูลนี้มา
ก็คือพุ่งไปที่เรื่องของราคาน้ำดื่มในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและดอนเมือง

เกินไปทำไมถึงแพงแบบนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยค่ะหรือว่าทอทยืนยัน
บอกว่าทางทอทเองมีมาตรการควบคุมผู้ประกอบการในสนามบิน
ไม่ให้ขายสินค้าเกินกว่าราคาก็คือไม่ให้เกิน๑๒๐
แต่ก็ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจและค่าครองชีพ
ท่าอากาศยานแต่ละแห่งที่ตั้งอยู่
และให้ติดป้ายแสดงราคาด้วย

โดยเฉพาะน้ำเปล่าที่บรรจุขวดขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือว่าครึ่งลิตร
จำหน่ายในราคาขวดละไม่เกิน สิบ บาท
แต่กรณีที่นายโกกิได้ซื้อน้ำแร่มาดื่มนั้น
ซึ่งราคาน้ำแร่จริงแล้วขวด
จะอยู่ที่ประมาณขวดละ๒๕๕๐บาท

ซึ่งขึ้นอยู่กับผู้ผลิตสินค้าแต่ละราย
น้ำเปล่าก็มีน้ำที่ไม่ใช่น้ำแร่ก็มี
แต่ที่นายโกกิอากิระบุมามันเป็นน้ำแร่

นอกจากนี้ทอทก็เลยขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการ
จำหน่ายอาหารให้เพิ่ม
รายการอาหารจานเดียวหรือว่าอาหารชุดราคาประหยัด
เน้นว่าราคาประหยัดอย่างน้อยหนึ่งรายการหน่อย
และทอทยังมีตู้กดน้ำดื่มฟรี
และร้านอาหารสวัสดิการราคาประหยัด
เป็นทางเลือกให้กับผู้โดยสารอีกด้วยค่ะ